ทั้งคู่ก็มักจะมีคลิปต่างออกมาสร้างรอยยิ้มเสมอคุณผู้ชม
ซึ่งก่อนหน้านี้คุณผู้ชมก็จะได้เห็นว่าคุณแจ๊ดเนี่ยพยายามจะขอเข้าใกล้คุณแจงตลอด

ไม่ค่อยให้สามีเข้าใกล้นะคะแต่คุณสามีก็ไม่เชื่อหรอกค่ะ

เพราะว่าได้นอนกอดภรรยาคลิปนี้เลยนะคะ

โดยโพสต์คลิปบอกเล่าความรู้สึกไว้แบบนี้นะจ๊ะ

ฮะ ก็ใส่แมสเหมือนเดิม

แล้วมันนอนมันที่นอนโซฟามันก็เล็กมาก

ยังไม่มีวัคซีนเลยนะเธอ

มาก่อนถ้าแจงติดแจงตายแน่
ไม่กลัวเมียตายเหรอ นิสัย
ดูสิรอวัคซีนตั้งนานยังไม่ได้ฉีดเลย

เราดูเขาแล้วเราเขินตามเขาก็ไม่รู้นะ

นะคะโดยคุณแจ๊ดเนี่ยค่ะก็เขียนแคปชั่นไว้บอกว่า
กักตัวจนเหมือนกักจุดรู้จุดเป็นโรคปอด

ใช่แต่หมอที่แจ้งถามทุกโรงพยาบาลว่านอนด้วยกันได้แล้ว
แจงก็ยังไม่ให้นอนแจ๊ดนอนนะคะครู
รู้ว่ากลัวเออเพราะเป็นโรคแพนิค
คืนแรกที่ได้นอนกอดกันดีใจร้อยเปอร์เซ็นต์คุณผู้ชมนะคะ
ก็อย่างที่บอกไป แต่งไทยจะมีน้องไหม แต่งไทยจะมี
ดูจากคลิปแล้วน่าจะมีแววอยู่
คือจริงแล้วนะคะต้องเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ
คุณแจงเนี่ยเขาป่วยเป็นโรคปอด

ที่นางรู้ว่าสามีติดโควิดอะ
คือนางขับรถออกจากบ้านแยกมาคนเดียวเลยแล้วก็ร้องไห้
เพราะด้วยความที่นางกลัวนางเคยเป็นโรคปอดมาก่อนนะคะ
ดังนั้นไม่แปลกใจหรอกที่จะกลัวสามี
แต่คุณหมอบอกแล้วนะคะกอดกันได้
อดกันได้ระวังผีผักนะจ๊ะแจง

แต่ก็เป็นข่าวดีนะถ้าจะมีหลานช่วงนี้ไม่ว่ากันเลยนะ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแล้วกันนะคะมาบันเทิงไทยรัฐก็เชียร์แล้วกันคุณผู้ชมค่ะ จะบอกว่า